ครับก็ที่บอลหญิงนะครับก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับ
ซึ่งก็มีการพูดถึงความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่อง
เพราะว่าเขาจะมีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลกด้วย
หนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาตินิวซีแลนด
แล้วก็อารีไรลี่กัปตันทีมนิวซีแลนด์ก็มาร่วมกันในงานแถลงข่าว
ดามแป้งก็บอกว่าสองเกมที่จะเกิดขึ้นเป็นเกมที่ดีมาก
ในการเจอกับนิวซีแลนด์อีกครั้งหลังจากที่ย้อนไปนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอมาแล้วเมื่อเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา
คืออันดับสิบเก้าของโลกส่วนไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ก็สองเกมที่เคยเจอกันมาในเกมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์นะครับ
ไทยก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองและหนึ่งประตูต่อ
ไทยก็ซ้อมมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ
เพื่อนำมาใช้ในการอุ่นเครื่องที่จะพบกับนิวซีแลนด์
รวมไปถึงจะเป็นการทดสอบให้กับทีมเพื่อดูพัฒนาการต่าง
ซึ่งจะนำไปสู่การแข่งขันแล้วก็เป็นการพัฒนา
แล้วก็ไปเตรียมความพร้อมกับโปรแกรมการขันสำคัญ
ในเดือนเมษายนปีหน้าครับ
สำหรับโปรแกรมนะครับเกมอุ่นเครื่องไทยพบกับนิวซีแลนด
มีสองนัดสองวันนะครับวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับ